ให้ดูก่อนเลยนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝุ่นพิษสะสมฝุ่นจิ๋วอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
ตรวจสอบจากแอร์วิชัลเนี่ยก็ติดอันดับสิบสามของประเทศเหมือนกัน
ขึ้นส้มแดงแบบนี้แปลว่าก็มีฝุ่นพิษที่มีผลกระทบต่อคนที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ
หรือว่าเด็กและกลุ่มเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังอยู่บ้านได้อยู่มีเครื่องกรองอากาศกรองหรือว่าต้องใส่หน้ากากดูแลความปลอดภัยกันนะคะ
ส่วนเรื่องฝนค่ะดูข่าวปัตตานีแล้วบอกว่าไม่อยากให้มีฝนเลยดูกันหน่อยไหมคะ
วันนี้เห็นไหมคะภาคใต้สามจังหวัดเนี่ยฟ้าโปร่งเมฆไม่ค่อยปกคลุมฝนเบาบางลงไปแล้วรวมถึงคลื่นด้วยนะคะเพราะอะไรดูกันเพิ่มเติมจากเส้นความกดอากาศนี้เส้นหนาวก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะเส้นสีแดงๆคือเส้นประมาณร้อนอ้าวก็ปกคลุมทั่วประเทศไทยทำให้ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวอุณหภูมิสูงขึ้นแต่เช้าๆตื่นมาก็เล่นเอาสถานอยู่เหมือนกันมันจะหนาวช่วงเช้ากับช่วงค่ำค่ะกลางวันก็ร้อนตามปกติดูแผนที่จากโมเดลนี้นะคะ
สังเกตเหมือนเดิมพื้นที่สีแดงนี่คือร้อนๆหน่อยร้อนๆที่ว่าก็สักประมาณสักสามสิบองศาได้ช่วงแบบบ่ายๆช่วงสะสมแดดมาแล้วแต่ถ้าหากว่าเช้ากับเย็นก็ จะเป็นอุณหภูมิที่ลดต่ำลงทำให้รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นอยู่นะคะยอดดอยยอดภูก็หนาวจัดหลายพื้นที่นั่นเองจะหนาวอีกครั้งหนึ่งหนาวจัดๆแบบว่าวันที่สิบสองที่เคยเกิดเนี่ยวันจันทร์ที่สิบแปดหรือว่าข้ามคืนไปวันที่สิบเก้ายังไงคุณผู้ชมลองตรวจสอบ
กันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของฝนและคลื่นดูจากโมเดลต่อไปนี้นะคะฝนและคลื่นค่ะฝนและคลื่นก็จะไม่ค่อยมีละสังเกตนะคะฟ้าโปร่งโล่งเลยไม่ค่อยมีพื้นที่สีฟ้าปกคลุมบริเวณภาคใต้สักเท่าไหร่ที่เห็นฟ้าแบบนี้ก็เป็นตกเล็กน้อยฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันก็จะมีโอกาสตกเล็กน้อยเหมือนกันส่วนคลื่นนะคะสีม่วงเข้มๆเนี่ยหายไปละเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเรียกได้ว่าฟื้นฟูแล้วนะคะได้ใจกลับมาแล้วนะคะก็บริหารจัดการ
ลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยกันไปนะคะแต่ว่าหลายพื้นที่หนาวสิคะหนาวขนาดว่าคนทนไม่ได้สัตว์ก็ทนไม่ได้อย่างน้องช้างเนี่ยคุณผู้ชมคะตัวใหญ่ก็จริงนะคะแต่ว่าหนาวเป็นเหมือนกันก็เลยต้องมีการจัดกิจกรรมคลายหนาวให้กับช้างชรานี่แหละค่ะ
อุณหภูมิที่พื้นที่เขาอ่างรือในนะคะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา
เจ้าหน้าที่อุทยานและชาวบ้านจิตอาสาก็ช่วยกันหากิ่งไม้มาก่อกองไฟคลายหนาวให้กับช้างแก่
ช้างแก่ที่ว่าชื่อว่าพังยายเกดนะดูแลยายเกดกันหน่อยค่ะเพราะว่ามันเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยไม่ค่อยจะแข็งแรง
บางพื้นที่เนี่ยเขามีการตัดเย็บผ้าห่มคลุมให้กับช้างเลยนะดูแลกันไปค่ะ
มันทำเหมือนใส่เสื้อเหมือนคนเลยค่ะโอ้โหแต่ยังไงคะมันคือกระสอบมันก็ไม่ใช่
เสื้อไม่มีทางเอาหัวออกมาเนี่ยนะคะก็ต้องช่วยคลายหนาว
ไปได้แค่แป๊บเท่านั้นเองค่ะมันคงบอกนะคะว่าคราวหลังขอผืนใหญ่กว่านี้นะคะ
หรือขอเป็นเสื้อเลยก็ได้ได้ไหมก็น่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ทำให้เราเห็นว่าทุกชีวิตเนี่ยก็ต้องการได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นอะไรแบ่งปันได้แบ่งปันไปอะไรดูแลตัวเองได้ก็ทำให้เต็มที่
การดูแลตัวเองในช่วงหน้าหนาวนี้อาจจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
เรื่องของการทำร่างกายให้อบอุ่นก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานป้องกันการเจ็บป่วย
แม้แต่การรับประทานพืชผักสมุนไพรที่เป็นพืชสวนครัวปลูกเองไม่ใช่สารเคมีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ดิฉันเนี่ยไม่มีสารเคมีเลยคุณผู้ชมสังเกตใบไม้ใบพืชของดิฉันจะมีหนอน กินมั่นใจได้
ดิฉันก็ได้เวลาแล้วค่ะออเดอร์ผักมาเพียบ หนอนชัดๆตัวนี้มันหนอนอะไรก็ไม่รู้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ